มาดูเรื่องของการคมนาคมการจราจรกันหน่อยดีกว่านะคะ
สำหรับอุโมงลอดทางแยกรัชโยธินเมื่อวานนี้เนี่ยนะคะ เปิดใช้อย่างเป็นทางการแล้ว
แล้วก็นายกลุงตู่ก็ลงพื้นที่ตั้งแต่เช้าตรู่เลยค่ะ
เชื่อว่าอุโมงตรงนี้เนี่ยนะคะจะช่วยบรรเทาเรื่องปัญหาการจราจรที่ติดขัด
แถวเส้นผนโยธินแถวรัชดาพิเศษได้นะคะ

สิแล้วก็ถือว่าสร้างเสร็จเร็วกว่ากำหนดตั้งสามเดือนนะคะ

ใช่ โดยอุโมงค์ทางลอดบริเวณแยกรัชโยธิน

แล้วก็มีผลเอกประยุทธ์จันโอชานายกรัฐมนตรีเป็นประธานในพิธีเปิด
หลังจากนั้นก็เปิดให้ประชาชนได้ใช้ทางลอดอุโมงเป็นครั้งแรกเลยค่ะ
ทั้งฝั่งขาเข้ามุ่งหน้าแยกรัชดารัฐพร้าวคือไปทางสารอาญา
รวมถึงฝั่งขาออกมุ่งหน้าสะพานพระรามเจ็ด
แต่ยังมีประชาชนใช้น้อยอยู่เลยนะคะ
เอาฟังเสียงนายกหน่อยนะคะ เดิมเนี่ยต้องอธิบายคนเข้าใจมันมี
มีแปดเลน มันอยู่ข้างใต้นี่สี่เลน ซ้ายกับขวาข้างละสองเดิมมีหกเลนเพราะตรงนี้เป็นสะพานใช่ไหมครับ ให้เขาเข้าใจว่าสิ่งที่เขาอดทนรอมา ยี่สิบ กว่าเดือนเนี่ย มันได้อะไรขึ้นมาบ้าง อันนี้ต้องอธิบายให้คนเข้าใจแล้ว พูดถึงเรื่องของการก่อสร้างอุโมงค์ทางลอดแยกรัชโยธิน

โดยการรถไฟฟ้าขนส่งมวลชนแห่งประเทศไทยหรือว่ารอฟอร์มอ
ก็เป็นการก่อสร้างอุโมงทางลอด
เป็นแนวถนนรัชดาพิเศษขนาดสี่ช่องจราจรนะคะ
ก็จะช่วยแก้ไขปัญหาเรื่องรถราที่มันติดขัดบริเวณแยกรัชโยธิน
จากการก่อสร้างรถไฟฟ้าสายสีเขียวเหนือ
หมอชิดสะพานใหม่คูคศนั่นเองนะคะ
คุณผู้ชมคะซึ่งการดำเนินการก่อสร้างอุโมงแยกรัชโยธิน
ถ้าเกิดเราจำกันได้ระยะแรกเขาจะปิดสะพานข้ามแยกรัชโยธินก่อน

คนบ่นกันใหญ่เลยนะคะแล้วก็
การก่อสร้างมาเริ่มเมื่อเดือนกุมภาพันธ์ปีหกศูนย์
แล้วก็จริงมันจะต้องแล้วเสร็จในเดือนกุมภาพันธ์ปีหกสอง
คือใช้ระยะเวลาในการทำยี่สิบสี่เดือน
แต่เอาเข้าจริงนะงานเขาก็เร่งเหมือนกัน

ใช่เสร็จก่อนสามเดือนค่ะก็คือเสร็จในเดือนตุลาคมปีนี้นี่แหละ
แล้วก็รวมระยะเวลาในการก่อสร้างทั้งหมดเนี่ยยี่สิบเอ็ด เดือน
ก็คาดว่าจะมีรถยนต์มาใช้บริการที่เป็นอุโมงทางลอด
มากถึง สองแสน คันต่อวันจะบรรเทาปัญหาการจราจรได้เยอะเลยอะค่ะ

ก็ยากมากครับพอรถเส้นนี้มันติดมากนะครับ
ถ้าเปิดอุโมงแล้วก็ค่อยยังชั่วนะครับ
ดีใจ ดีใจคิดว่าวันนี้ดีใจจะคงจะได้ เร็วขึ้นนะเนาะ
ปกติใช้เวลาก็ค่อนข้างนานเหมือนกันนะบางทีก็เป็นชั่วโมงนะ
นี่แหละเราก็ไปถามประชาชนที่เขามาใช้ตรงทางตรงนี้นะครับ
เป็นวันแรกแต่ละคนเนี่ยก็จะบอกว่าดีมันช่วยลดปัญหาการจราจรได้เยอะ
สำหรับการก่อสร้างโครงการรถไฟฟ้าสายสีเขียวเหนือ
ช่วงหมอชิดสะพานใหม่คูคศเนี่ยนะคะเรามาดูความคืบหน้ากันหน่อยละกัน
เพราะว่าตอนนี้คืบหน้าไปเยอะแล้วนะคุณผู้ชม

ก็คิดว่าจะแล้วเสร็จแล้วก็เปิดให้บริการได้ ก็คือในปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม นะคะ